อีกหนึ่งข่าวเนี่ยนะคะที่หลายคนสงสัยกันเหลือเกิน
คือณเดชน์เนี่ยนะไปเที่ยวญี่ปุ่น

ล่าสุดยายาก็ออกมาเฉลยแล้วนะคะ
ว่าทำไมทำไมถึงทริปนี้ไม่มีเธอนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
แฟนตกออกตกใจทีเดียวโอ๊ยนะคะอยากจะให้ไปเที่ยวด้วยกันจริงค่ะ
แต่ว่าไร้เงาสาวยาย่านะ

คุณแม่ของเธอหมอนรองกระดูกเคลื่อนค่ะ

แล้วก็ไม่อยากจะให้เป็นภาระกับคนที่ร่วมทริปไปด้วยนะคะ
ตัดสินใจยกเลิกทัวร์ค่ะ
แม่ยังหมอนรองกระดูกยังคงแตกอยู่เหมือนเดิมค่ะก็เลย
ก็เลยได้หมอแนะนำว่าอย่าไปดีกว่าค่ะ
เสียดายเหมือนกันค่ะเพราะจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว
มันกลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้น

ลูกว่าต้องจะเคลียร์ประเด็นดราม่านี้ไหมหรืออะไรยังไงดี?
ไม่หรอกค่ะมันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะ
จริงทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ป่วย
แค่อาจจะไม่รู้ว่าป่วยแค่ไหนอยู่ในช่วงรักษาถ้า
ถ้าไปเจออากาศที่มันหนาวมากหรือว่าเจอหิมะอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะยิ่งปวดขอบคุณที่เป็นห่วงแต่แม่โอเคค่ะ
เออคุณแม่นะคะก็เป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนค่ะ
ก็เลยขอยกเลิกทริปนี้แล้วกันเพราะกลัวคนอื่นลำบากนั่นเอง
ว่าใครเอ้ยวาเลนไทยปีนี้จะไปไหนกัน
ทั้งคู่บอกว่ายังไม่มีแพลนนะคะ